ส่วนที่ต้องรอติดตามวันนี้นะคะเป็นประจำเลยค่ะ
ทุกวันเสาร์นะคะจะได้พบกับหมอไก่พอพาทินีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับหมอไก่ครับ
วันเสาร์นี้หมอไก่พพาธินีมาพบกับเรานะคะ
ไม่ได้มามือเปล่าอีกแล้ววันนี้หมอไก่นำอะไรมาด้านหน้าด้วยคะนะคะ
เป็นของดีนะคะวัตถุมงคลที่มาจากกรุงเก่าเลยนะคะ
มาจากพระนครศรีอยุธยา มีสามชิ้นด้วยกัน ดีครับ
ชิ้นเลยหนึ่งท่านผู้โชคดีวันนี้ได้สามชิ้นเลยเหรอคะ

ก็คือจะเป็นพระนางพญานะคะหลวงพ่อโตสัมปะกง
นะคะแล้วก็จะมีฮูนะคะฮูก็คือเป็นยันหลวงพ่อโต
เป็นผ้าห่มองค์หลวงพ่อโต
ใช่ค่ะใครได้ไปรับรองว่าโชคดีดวงดีแน่นอน
เดี๋ยวได้รู้กันว่านี้ใครจะเป็นคนดวงดีสำหรับวันนี้นะคะ
แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยตรวจสอบดวงชะตาให้กับคุณผู้ชมทางบ้านกันก่อน
หมอไก่บอกว่าวันนี้จะมาพูดถึงสามราศีอีกแล้ว
แต่สามราศีนี้เขาบอกว่ายังไงคะมีเจ้ากรรมในเวรเหรอคะ

ต้องระวังตัวเองจากเจ้ากรรมนายเวร

ต้องระวังยังไงไปดูกันว่ามีราศีไหนกันบ้างค่ะ
ค่ะราศีแรกเลยนะคะที่ต้องระมัดระวัง
ในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรนั่นก็คือชาวราศีกันค่ะ

สำหรับชาวราศีกันนะคะก่อนที่จะดูดวงกันนะคะ

ยาแก้ปวด นะคะ เฮ้ยทำไมอะคะ
เพราะว่าในช่วงนี้มีเกณฑ์ปวดเสียนเวียนเก้านะคะ
กับการทำงานร่วมกับคนหมู่มากนะคะ
คือชาวราศีกันเนี่ยมีโอกาสที่จะมีปัญหากับพวกเพื่อนร่วมงาน
มีปัญหากับคนรอบข้าง บริวารโอ้ยปวดหัวพูดอะไรก็ ครับ
ไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะเรียกได้ว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย
มาในรูปแบบของเพื่อนร่วมงานเลยก็ว่าได้
ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าทำงานร่วมกับคนหมู่มากเนี่ย
โอ้โหจะปวดหัวอย่างมากพอสมควรเลย
จริงนะหมอไก่นะคือทำงานกับคนหลายคน
อยู่กับคนเยอะมากคนก็มากความอยู่แล้วถูกไหม

เราต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะ

ใช่ค่ะบางทีเนี่ยเราพูดอะไรออกไปเนี่ย
แต่ว่าคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะตีความในทางที่ผิดนะคะ
ในช่วงนี้อาจจะต้องพูดดีปิยะวาจาพูดภาษาดอกไม้หน่อยนะคะ

เฮ้กล้วยไม้จำปีจำปา

สารดอกไม้แบบนั้น
คือพูดเพราะกันหน่อยถ้อยทีถ้อยอาศัยกันหน่อย
รักษาน้ำใจซึ่งกันและกันอย่างนี้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของอากับกิริยาการ

เพราะบางทีคนอื่นเขาอาจจะคิดไปเป็นอื่นไม่เหมือนกับเราได้

ควรจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือสัตว

ในเรื่องของการพวกถ่ายชีวิตสัตว์ก็ได้

อาจจะให้ข้าวให้น้ำมันก็ได้เช่นกัน

แบบนี้ก็เหมือนเป็นการให้ชีวิตให้โอกาสกับสัตว์ที่เขาประสบอุบัติเหตุอะไรหลายอย่าง

นอกจากนี้มีอะไรที่ต้องระวังมากเป็นพิเศษไหมสำหรับราศีนี้
สำหรับชาวราศีกันเนี่ยเรียกว่าจริงเนี่ยดวงเกี่ยวกับเรื่องของการงานเนี่ย
ค่อนข้างดีมากนะคะแต่ว่าอย่าไปใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของคนก็เท่านั้นเอง
เอาล่ะนะยังไงซะเดี๋ยวมันก็ดีเองแหละ
ใช่เลยค่ะ อ่ามีค่ะนะคะก็คือชาวราศีเมถุนนะคะ มีอีกราศีไหมฮะ

ชาวราศีเมทุนเนี่ยเรียกว่าขาประจำมาตลอดเลยในช่วงนี้

ชาวราศีเมทุนนะคะในช่วงนี้เนี่ยเรียกว่ามีเกณฑ์เจอสถานการณ์ที่แบบบีบคั้นหัวใจเหลือเกิน

ก็คือเขาเรียกว่าเจอเหตุการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก
มีความเครียดมีความกดดันมากพอสมควร

เรื่องของเพื่อนจริงชาวราศีเมทุนพื้นฐานเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะ
เป็นคนที่มีเพื่อนดีเป็นคนที่มีเพื่อนคอยช่วยเหลือ
แต่ว่าในช่วงนี้เพื่อนที่คอยช่วยเหลือหายจ้อยเลย
หายไปไหนไม่รู้ไม่มีเพื่อนคอยช่วยเหลือเลยนะคะ
ช่วงนี้ต้องอยู่ห่างกันค่ะก็เลยอยู่ตัวคนเดียว
คอยช่วยเหลือก็หายไปหรือว่าบางทีทำงานร่วมกับคน
อาจจะพูดกันไม่ค่อยเข้าใจหรือว่ามีปัญหาทะเลาะกันนิดหน่อยนะคะ
ในช่วงนี้เพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนตายหายากค่ะ
เพื่อนที่คอยช่วยเหลือไม่ค่อยมีเลยนะคะ
ก็จะต้องระวังหน่อยใช่ไหมคะแล้วอย่างนี้จะให้ราศีเมทุน
เขาทำบุญหรือแก้เคล็ดยังไงดีคะหมอไก่

เดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งก่อนอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่ต้องระวัง
เราบอกสองเรื่อง ยังไม่หมด ยังไม่หมดใช่ไหมคะ เรื่องที่ระวังเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ?
เป็นคนมีกรรมสำหรับราศีเมถุนราศีผมเองต้องยังไงมีกรรมยังไง นะคะ
เรื่องแรกคือเรื่องเพื่อนเรื่องที่สองคือเรื่องผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่เจ้านายผู้บังคับบัญชานะคะอาจจะต้องระวังนิดนึง

เหมือนกับว่าผู้ใหญ่อาจจะไม่ค่อยชอบนะทำดีเหมือนทำดีแบบปิดทองหลังพระ
ตำน้ำพริกแล้วก็ทิ้งทั้งคกเลยอะไรประมาณนั้น
คือเหมือนกับว่าช่วงนี้ผู้ใหญ่มองไม่เห็นความสามารถในตัวเรา
ช่วงนี้ก็ระแวดระวังอย่าไปเข้าใกล้ผู้ใหญ่

จริงทั้งสองอย่างเลยทั้งเพื่อนร่วมงานทั้งผู้ใหญ่ด้วย

มนุษย์เป็นสัตว์สังคม ชอบอยู่กับคนมากมาย
ห่างกันได้ไงก็ระวังตัวด้วยโดยเฉพาะเรื่องของเพื่อนกับผู้หลักผู้ใหญ่

ก็คือควรจะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างนะคะ
เช่นในเรื่องของการเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้นะคะ
หรือว่าถ้าใครที่ไม่ได้ออกจากบ้านเนี่ยก็หมั่นทำบ้านให้มันสว่าง

แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีโอกาสออกนอกบ้านไปวัดทำบุญ
ก็คือให้ทำบ้านให้สว่างถูกไหมคะหมอไก่ อะเอาล่ะผ่านไปสองราศีแล้วนะคะสำหรับราศีที่มีเกณฑ์โดนเจ้ากรรมนายเวรเล่นงานในช่วงนี้นะยังไม่หมดค่ะมีอีกหนึ่งราศีก็คือ อ่าใช่ได้เช่นกันค่ะ ชาวราศีสิงค์ค่ะนะ ใช่เลยค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ยจ สิงห์เหรอ
ดวงดีกว่าชาวบ้านเขานะคะ ดีทั้งเรื่องของการงานแล้วก็ เรื่องของ อ่า ค่ะ
เรียกว่าดีกว่าราศีเพื่อนบ้านเยอะมาก แต่ว่าต้องระวังในเรื่องของเหตุที่ไม่คาดฝันนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพ ใช่ค่ะอย่างเรื่องของสุขภาพเนี่ยบางทีชาวราศีสิงห์เนี่ยอาจจะทำงานเยอะไป อ๋อ ยังไงฮะ ค่ะอุบัติเหตุ ค่ะ
ช่วงนี้งานดีทำงานใหญ่เลยอาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของสุขภาพได้
หรือว่าในเรื่องของพฤติกรรมการใช้ชีวิต
อย่างบางคนเนี่ยนอนเนี่ยไม่ได้นอนดึกนะแต่นอนสว่างเลย
นะพระไปบิณฑบาตไม่นอนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำให้แบบ อ่าใช่เลยค่ะ ไก่ไม่ขันไม่นอน ก็คือต้องดูแลเรื่องของสุขภาพ
ใกล้ไม่ขันไม่นอน

ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของการขับรถขับลานิดนึง

อ่าควรจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ

อ่าเช่นการบริจาคให้กับเงินให้กับโรงพยาบาลก็ได้
ถวายสังกฐานยาก็ได้เช่นกันค่ะ
สำหรับราศีสิงศ์นะวิธีแก้เคล็ดก็คือไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคให้กับโรงพยาบาล

จริงแล้วทุกราศีสามารถทำบุญวิธีการต่างแบบนี้ได้ไหมคะหมอไก่

ก็เป็นวิธีการที่คุณผู้ชมสามารถทำกันได้ทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
และแน่นอนวันนี้มีหนึ่งท่านผู้โชคดีที่ได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาที่นี่

คุณนิราวัลนะคะเกิดวันที่ยี่สิบหก
ถามมาเรื่องของการเรียนการเงินครอบครัวสุขภาพและความรักค่ะ

เรื่องแรกก่อนเลยนะคะก็คือเรื่องของการเรียนนะคะ
การเรียนจริงดวงการเรียนค่อนข้างดี
แต่ว่าต้องระวังเรื่องที่จะมารบกวนสมาธิ

ถ้าสมมุติว่าตัดเรื่องความรักไปได้ไม่มีปัญหาเลยเรื่องการเรียน
ว่ารักในวัยเรียนเนี่ยมันก็ยากจะห้ามใจนะครับ
ใช่ค่ะรักในวัยเรียนเหมือนจุดเทียนกลางสายฝน
นี่ไง

ดับได้สิฝนตกอะคุณ

เรื่องของการเงินเนี่ยค่อนข้างดีนะคะมีรายได้เข้ามาตลอด
แต่ว่าอาจจะต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่าย
เกี่ยวกับเรื่องของพวกการซื้อของที่ไม่ค่อยจำเป็นเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึง
ฟุ่มเฟือยก็ระมัดระวังกันหน่อยนะ
แล้วครอบครัวเป็นยังไงคะสำหรับคุณนิราวัล
เรื่องของครอบครัวกับสุขภาพรวมกันเลยนะคะก็คือต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ
ทั้งตัวผู้ใหญ่ในบ้านด้วยแล้วก็ตัวคุณนิลาวันเองด้วย
อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพหรืออุบัติเหตุได้
แต่เอาจริงช่วงนี้ใครหลายคนก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนะครับ
ใช่ดูแลสุขภาพกันดีด้วยทุกคนเลยนะคะ

หมอไก่บอกว่าความรักเนี่ยมันจะมายุ่งกับเรื่องของการเรียน
แปลว่าความรักช่วงนี้มันยังไงคะ

อ่า ต้อง ระวัง อะ เป็น เสน่ห์แรงช่วง นี้

แต่ถ้าอยากจะเรียนดีช่วงนี้อยากมีความรัก

นะอยากเก็บเธอเอาไว้ทั้งสองคน
ทำยังไงดีคะหมอไก่ถามแทนน้อง
เราก็เหมือนกับว่าต้องแบ่งเวลาให้ดี

และแน่นอนวันนี้คุณนิราวัลนะคะเป็นผู้โชคดี
ได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าจากหมอไก่ไปด้วยนะคะ
สำหรับใครอยากจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้

แล้วก็อย่าลืมเข้าไปคอมเมนต์วันเดือนปีเกิด

และเป็นประจำหมอไก่จะมาตรวจสอบให้แบบนี้นะคะ